พังงาคิดว่าน่าจะเคยไป คือ

บางทีเราจำไม่ได้ไงว่าแบบไปตรงไหนบ้างอย่างนี้

ทะเลมาก แล้วชอบทะเลหมอกไหม?

ทะเลก็มีทะเลหมอกก็มีนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเก็บกระเป๋าไปเที่ยวกันดีกว่านะคะ

หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าปอด

คือบางคนไม่รู้นะ คิดว่ามีแต่ทะเลอย่างเดียว ไม่รู้

ด้วยค่ะนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ

อำเภอกะปงจังหวัดพังงา ครับ

หลายคนก็อาจจะคิดว่าภาคเหนือก็ได้

แล้วก็เป็นภูเขาที่ตั้งอยู่สูง

สูงถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเมตร
พอขึ้นไปคุณผู้ชมชมวิวได้สามร้อยหกสิบ
องศาแบบนี้ และช่วงนี้อากาศดีนะ
ไปสู่ที่สูงเนี่ยจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศา สบายสบายเหมือนเปิดแอร์นิดๆเนี่ยคุณผู้ชม พออากาศเช้าๆเนี่ยนะตัดกับพระอาทิตย์ที่โผล่พ้นขอบฟ้ามาครับ อ่าฮะ ยังไง

นักท่องเที่ยวก็เลยพากันไปชมหมอก
ไปชมวิวไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
วันวันหนึ่งเนี่ยมีคนไปเที่ยวสองสามร้อยคนเลยนะ
แต่เขาก็จะมีมาตรการดูแลความปลอดภัยแหละนะคะ
เรื่องทั้งความปลอดภัยเกี่ยวกับสุขภาพ

มีค่ะมีไปเที่ยวชมความชุ่มฉ่ำของสายน้ำ
เพราะภูตาจอแห่งนี้มีน้ำตกโตนต้นหมาก
นี่ค่ะน้ำตกโตนต้นหมากตั้งอยู่ระหว่างทางขึ้นยอดภูตาจอ
ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปสู่น้ำตกนะ
เดินซ้ายมองซ้ายมองขวาเดินขึ้นไปคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ย
เป็นธรรมชาติจริงน้ำใสไหลเย็นตลอด
ชอบค่ะ น้ำใสมากคงเย็นนะดู ใช่ นะคะ
แล้วก็ธรรมชาติสุดมีต้นไม้นานาพันธุ์มากมายอุดมสมบูรณ์
แค่เห็นผ่านจอก็สดชื่นมากแล้วนะคะ
ถ้าอยากจะไปด้วยตัวคน เอาเป็นว่าโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนนะ เออทำไงทำไง
สอบถามรายละเอียดหน่อยว่าต้องเตรียมตัวยังไง
มีมาตรการแบบไหนบ้างในการที่จะไปเที่ยวเปิดหรือยังปิดเมื่อไหร่สอบถามให้ชัดเจน
หรือถ้าใครชอบแนวแบบผจญภัยเขาก็มีอุปกรณ์เตรียมพร้อมให้เราด้วย
อย่างเช่นพวกเต็นต์อุปกรณ์เดินป่ามีพร้อมให้บริการ
ยังไงสอบถามกันไปแล้วก็เตรียมพร้อมร่างกายของเราให้แข็งแรง
ทานอาหารให้มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ
บำรุงตัวเองให้สวยจะได้เวลาไปถ่ายรูปกับวิวแล้วจะได้สวยด้วย จะได้ผุดผ่องเป็นยองยา